มาดูความเคลื่อนไหวด้านการเมืองนะครับศาลรัฐธรรมนูญนัดพิจารณาคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินที่ขอให้วินิจฉัยเรื่องสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อนะครับ
โดยนัดฟังคำวินิจฉัย แปด พฤษภาคมนี้ ขณะที่นายวิษณุเครืองามรองนายรัฐมนตรีเชื่อว่าจะได้รัฐบาลใหม่ในเดือนมิถุนายนติดตามจากรายงานครับ
นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีชี้แจงกรอบเวลาหลังจากที่กกต.ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสส.
ว่าหากกกต.กำหนดวันประกาศรับรองผลสสแบบแบ่งเขต ร้อยละเก้าสิบห้า ในวันที่เจ็ดพฤษภาคม และวันที่แปดพฤษภาคมประกาศรับรองผลสสแบบบัญชีรายชื่อจะถือว่าวันที่แปดคือการรับรองผลอย่างเป็นทางการจากนั้นอีกสามวันจะมีการประกาศรายชื่อสวสองร้อยห้าสิบคน และนำรายชื่อสวขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหากโปรดเกล้ารายชื่อสวลงมาแล้วภายในสิบห้าวันต้องมีรัฐพิธีเปิดสมัยประชุมสภาสามัญประจำ
ปี ก่อนจะเลือกประธานและรองประธานรัฐสภา จากนั้นประธานรัฐสภาจะเรียกประชุมสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีโดยเร็วที่สุด แต่ไม่มีกำหนดกรอบว่าจะต้องใช้เวลากี่วัน ถึงจะได้นายกรัฐมนตรี ซึ่งคาดว่าจะเป็นไปตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีระบุไว้ คือมีคณะรัฐมนตรีใหม่ในเดือน
มิถุนายน และรัฐบาลคสช.จะหมดหน้าที่ทันที เสด็จเปิดสภาแล้วหลังจากนั้นก็เลือกประธาน เลือกประธานแล้วโปรดเกล้าโปรดเกล้าแล้วประธานก็ ก็คงจะ และควรจะ เรียกประชุมเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีโดยเร็ว
ต่อจากนั้นนายกรัฐมนตรีก็จะต้องไปพิจารณา พรรคที่จะมาร่วมรัฐบาล แล้วก็ตั้งรัฐมนตรี
พอปฏิญาณเสร็จครม.คสช.ก็จะสิ้นสุดลงในวันนั้น
ส่วนกระแสข่าวเตรียมเปิดประชุมรัฐสภา
เพื่อเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร
และประธานวุฒิสภาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้

เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร

ว่ายังไม่มีกำหนดไทม์ไลน์ใดๆ
และตัวเองกับนายวิษณุไม่เคยคุยกันถึงเรื่องนี้
รวมถึงวันเวลาในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
เพราะทางสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนรัศดร

ต้องรอให้กรกตรับรองสอสอให้ครบร้อยละเก้าสิบห้าก่อน

รวมถึงต้องสอบถามความพร้อมของพรรคการเมืองด้วย
วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญยังมีมติรับคำร้อง

ว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
ว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา หนึ่งร้อย
มีปัญหาเรื่องของความชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบเอ็ด หรือไม่
เกี่ยวกับสูตรการคำนวณสสแบบบัญชีรายชื่อ

ให้เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
ส่งสำเนาบันทึกการประชุมของกรท.
ในการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบเอ็ด

ว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา หนึ่งร้อย
รวมถึงให้เลขาธิการวุฒิสภา

พิจารณาร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูล

ให้ศาลภายในวันที่เจ็ดพฤษภาคม
และศาลได้กำหนดแถลงด้วยวาจาและลงมติ
ในวันที่ แปด พฤษภาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที